สวัสดีค่ะมาแล้วได้เวลาเจอกันนะคะ
เราเจอกันทุกอาทิตย์นะดีใจจังเลยมีหลายคนบอกว่าตามฟังทุกอาทิตย์นะคะ
นี่ล่าสุดพี่อ้อยไปอ่านเจอ ในประเทศจีนค่ะ
ล่าสุดเลยกำลังจะมีการเสนอให้เรื่องของความรักความสัมพันธ์และการแต่งงาน
เป็นหนึ่งวิชาภาคบังคับในมหาวิทยาลัย เออแปลกดีเหมือนกันนะคะ
คือที่บอกว่าแปลกเพราะว่าเรื่องแบบนี้สอนกันยังไงดีนะ
มันจะมีหลักสูตรเป๊ะขนาดนั้นเลยหรือแต่เขาบอกว่ามันจำเป็นมาก
เพราะวันนี้เด็กที่เติบโตขึ้นมารับมือความเจ็บปวดรับมือความรัก
หรือแม้กระทั่งการดูแลความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ค่อยเป็น
เขาจะมีการทำแบบว่าเป็นห้องเรียนพิเศษเลยนะคะมีการบรรยายสอนเกี่ยวกับความสัมพันธ์
การแต่งงาน มีการทำตำราทำหนังสือเรียนที่ใช้ตัวอย่างจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
คล้ายของเราเหมือนกันนะคะคือบ้านเรายังไม่มีการเรียนในวิชาภาคบังคับ
แต่บางทีการได้ฟังชีวิตของคนอื่นเราอาจจะได้คำตอบจากชีวิตของเราเองก็ได้
เพราะในที่สุดอะค่ะความรักมันไม่ได้ใช้สูตรได้เป๊ะอะค่ะบางคนสูตรนี้ใช้ได้กับสูตรเดียวกันไปใช้อีกคู่หนึ่งกลับใช้ไม่ได้
ที่มีชีวิตของผู้คนเป็นตำราเล่มใหญ่ที่สอนเรื่องใจของเราทุกอาทิตย์นะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกคนเลยค่ะคืออาจารย์ที่ส่งคำถามเข้ามาเพราะนี่แหละคือตำราเล่มนี้จะได้สอนวิธีคิดให้กับหลายๆคนที่ฟังกันอยู่ด้วยนะคะ
วันนี้มีคำถามหนึ่งของน้องคนหนึ่งที่ส่งเข้ามา น้องเริ่มต้นคำถามว่า เรามีปัญหาครอบครัวอยากปรึกษาพี่อ้อยนะคะ ปัญหาที่เบสิกมาก
พอบอกว่าเบสิกปั๊บนี่เดาเลยนะว่าปัญหาเรื่องอะไรบ้าง สิ่งที่น้องเล่าก็คือปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้ค่ะ
น้องบอกว่าเราและครอบครัวอาศัยอยู่บ้านพ่อแม่ของสามีช่วยธุรกิจทางบ้านเขาแต่งงานมาแรกๆดีนะคะเห็นไหมอะไรแรกๆดีหมดเลยค่ะ
แต่หลังจากมีลูกทุกอย่างเหมือนจะเริ่มแย่ลง เริ่มมีปัญหาจุกจิกผิดใจกันกับแม่สามีเรื่องการเลี้ยงลูก
ไม่ใช่บ้านน้องเป็นบ้านเดียวนะ พี่กล้าพูดว่าแทบจะทุกบ้านเป็น เวลาไปบรรยายอะนะคะ มักจะมีคำถามว่า พี่อ้อยว่าคนเรามีปัญหาระหว่างเจนหนึ่งกับเจนหนึ่งไหมคะ
ไม่เท่าวิธีการเลี้ยงลูกของคนระหว่างเจน เจนคุณพ่อคุณแม่เราก็จะมีวิธีคิดวิธีการเลี้ยงลูกอีกแบบ ซึ่งท่านก็จะยึดมั่นถือมั่นว่าวิธีการคิดแบบนี้เลี้ยงลูกแบบนี้สิถูกต้อง
แต่พอมาเป็นยุครุ่นลูกๆหลานๆวิธีการเลี้ยงลูกก็เปลี่ยนไป แน่นอนค่ะวันนี้เนี่ยโอ้โหจะตีตีตีเหมือนยุคคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีนัก
แต่รุ่นก่อนๆก็อาจจะรับมือและรู้สึกว่าวิธีการเลี้ยงลูกแบบคนรุ่นใหม่ ไม่ใช่ ก็เลยมีปัญหากันทุกบ้านแหละค่ะ
น้องบอกว่าอย่างตอนลูกเราเพิ่งคลอด แม่เอากล้วยบดมาให้ลูกเรากินเลยค่ะ อุ๊ยคุณแม่รีบไปหรือเปล่าคะเนี่ย เราก็บอกว่าหลานยังเด็กนะคะแม่ หมออยากให้กินนมแม่ไปก่อน
พอพูดแบบนี้ปั๊บคุณแม่ไม่พอใจค่ะเอาไปฟ้องสามีหาว่าเราด่าฮะ เราหวงไม่ให้แตะลูก สามีก็มาว่าเราว่าแม่น่ะอุตส่าห์ช่วยเลี้ยงจะเรื่องมากทำไม โอ้เดี๋ยวค่ะคุณสามีใจเย
ลูกเราสองขวบค่ะ รายได้ที่ร้านเริ่มลดลง แต่รายจ่ายกลับเพิ่มมากขึ้น ช่วงนั้นสามีเริ่มติดเพื่อน ออกไปหาเงินเลี้ยงเหล้าเพื่อนค่ะ เดี๋ยวสิคะ ออกไปหาเงินต้องเลี้ยงครอบครัวก่อน เลี้ยงเหล้าเพื่อนจนเราเริ่มทะเลาะกัน หนักสุดคือมารู้ว่าสามีแอบเอาเงินให้เพื่อนยืม และเพื่อนไม่ยอมคืนค่ะ แถมเงินนั้นเนี่ยยังเป็นส่วนที่เราเก็บไว้ใช้จ่ายสำหรับเรื่องของค่าเทอมของลูก

ก็ผิดไปหมด ผ่านไปสักพักค่ะสามีมาขอคืนดี เราเลยบอกไปว่าถ้าไปทวงเงินหาเงินมาจ่ายค่าเทอมลูกได้เราจะยอมกลับไป แต่ขอแยกบ้านนะอยากไปอยู่กันเอง สามีบอกว่าเรื่องเงินเนี่ยขอเวลา สองสาม วันจะจัดการเรื่องการเรียนของลูกให้เสร็จส่วนเรื่องแยกบ้านคงให้ไม่ได้จริงๆเพราะไม่มีใครดูแลแม่พี่ชายเขาก็เคยแยกตัวออกไปแล้ว
เหมือนกันเพราะว่าแม่ไม่ถูกกับพี่สะใภ้ โอ้มันเป็นปัญหาเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นแล้วนะคะ หลังจากนั้นสามีก็ไปหาเงินมาให้จริงๆค่ะเราก็เลยยอมพาลูกกลับ พอกลับไปหนนี้แม่สามีดูเงียบๆเราก็โล่งใจ แต่ดีใจได้ไม่เท่าไหร่ค่ะก็เป็นอีก คราวนี้เปลี่ยนเป็นชอบพูดกระทบกระแทกหาว่าเราไม่ทำอะไรนั่งนับตังค์เป็นคุณนายสบายๆทั้งที่จริงๆเราก็จัด
การงานบ้านไม่ได้ขาด หลังๆคุณแม่สามีพูดเยอะๆเข้าเราก็สุดทนก็เลยสวนกลับไปว่าหนูไม่ได้สบายเท่าคุณแม่นี่คะที่ว่างๆก็มาคอยจับผิดคนอื่น โอ้คุณแม่โมโหมากค่ะเข้ามาจิกผมเรา เราตกใจไม่
ว่าเขาจะทำอะไรแบบนี้ก็เลยผลักเขาออกไปหลังจากนั้นเขาโมโหเดินเข้ามาตบเราค่ะจนลูกน้องต้องมาช่วยแยกเราก็ไปแจ้งความแล้วก็ไม่กลับบ้านเลย เมื่อสามีรู้เรื่องก็รีบมาหา มาบอกให้เราเนี่ยไปถอนแจ้งความ บอกว่าอย่าเอาเรื่องแม่ของเขาเลย เราผิดหวังมากค่ะอยากจะหย่าๆไปให้จบแต่ตอนนี้เราอะพอไปแจ้งความเสร็จปั๊บก็ไปตรวจร่างกายเพื่อไป

ท้องยังไง ความเครียดเป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ตอนนี้ในใจเรามีอคติกับคุณแม่สามีไปแล้วล่ะ ต่อให้คิดบวกขนาดไหน ใจก็คงยังสงบไม่ได้อะค่ะ ระยะเวลานี้บางทีคงต้องไปอยู่กับบ้านเราก่อนมั้ง บ้านที่มีคุณพ่อคุณแม่เรา คุณพ่อคุณแม่ที่เรารักและรักเรา เพราะว่าการทนอยู่กับบ้านเขาตอนนี้เนี่ย คงจะกระทบสุขภาพจิตไม่ใช่น้อยนะคะ เวลาที่ทำใจไม่ไหวจริงๆ
แยกย้ายก่อนนะคะ คือในฐานะที่พี่อ้อยก็เป็นสะใภ้คนหนึ่งเหมือนกันนะเราต้องทำใจไปก่อนเลยนะคะว่าเปลี่ยนคุณแม่เขาเราเปลี่ยนไม่ได้หรอกเปลี่ยนไม่ไหวก็ต้องพยายามปรับใจเท่าที่จะเป็นไปได้ คุณแม่ก็คงรู้สึกสูญเสียความสำคัญไปบ้างอะค่ะเวลาลูกชายเริ่มห่างไปมีครอบครัวของตัวเอง วันหนึ่งเคยกอดแต่แม่ตอนนี้เริ่มต้องไปกอดเมียละคุณแม่ก็เริ่มรู้สึกเหมือนว่าสูญเสียพื้นที่ที่เคยเป็น

ต้องบอกสามีค่ะ แล้วคุยกันดีๆ ถามกันตรงๆว่า ที่ผ่านมาเธอเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นหรือเปล่า เราเข้าใจนะว่าเขาน่ะยากกว่าเราเยอะ ครอบครัวที่สร้างเขาไม่ชอบครอบครัวที่เขาสร้าง เป็นคนกลางน่ะเหนื่อยที่สุดค่ะ นั่นก็แม่นี่ก็เมีย มันเพลียหัวใจอะนะคะ เราเองไม่ได้ขออะไรมากไปกว่า คุณแม่ไม่ต้องรักสะใภ้คนนี้ เท่าที่รักลูกของแม่ก็ได้นะคะ แต่ขอให้อยู่กันดีๆ
และบางทีอะเราก็อยากให้สามีปกป้องหัวใจเราบ้าง แม่เธอสร้างเธอมาให้ฉันรักฉันขอบคุณเสมอ แต่สิ่งที่เจอ บางทีเราก็แทบไม่ไหวอะเรายังอยากเป็นครอบครัวเดียวกันต่อไปนะอยากให้ลูกๆได้เรียนรู้สิ่งดีๆจากครอบครัวไม่ใช่ทะเลาะเบาะแว้งบ้านจะพังแบบนี้เราก็ห่วงหัวใจลูกเรา เราจะหาวิธีไหนคะที่จะทำให้คุณแม่ไม่ทุกข์ใจขนาดนี้ดีอะเรากับสามีหารือกันให้รู้สึกว่าเราคือทีมเดียวกัน
ไม่ใช่ว่าแยกฝั่งแยกฝ่ายแล้วให้ผู้ชายเลือกว่าตกลงเธอจะอยู่ข้างไหนอันเนี้ยกดดันมากจนเกินไปนะคะเอาจริงๆนะคุณแม่แก่ลงทุกวันจะอยู่ด้วยกันอีกนานแค่ไหนไม่มีใครรู้ค่ะลองหาวิธีสู้ด้วยสติไม่ต้องไปพยายามเอาชนะใจอะนะคะแค่อยู่ด้วยกันให้ได้อย่างสงบก็ถือว่าเก่งที่สุดแล้วลองใช้จิตวิทยาการสื่อสารดูดีไหมเถียงไปไม่มี
มันชนะหรอก คิดไปเลยค่ะว่า เราอย่าให้ปากใครสูงค่าจนทำร้ายหัวใจเราได้ คุณแม่อยากจะทะเลาะเสียงดังมาเราก็เงียบไป ดูสิว่าคุณแม่จะทะเลาะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า ไม่เถียงไม่ตอบ บางครั้งอาจจะต้องทำเป็นหุ่นยนต์ใส่บ้างอะ ค่ะค่ะค่ะคุณแม่ค่ะค่ะแล้วจบ พอแรงไปแรงกลับยิ่งต้องใช้พลังมากขึ้นเรื่อยๆเวลาทะเลาะเสียงดังเสียงจะต้องดังขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ และเวลา

ที่เลิกกันแล้วบอกว่าเพราะพ่อแม่เขาอะค่ะไม่ชอบเรา บางทีพ่อแม่เขาไม่ใช่ปัญหาหลักปัญหาหลักคือคนกลางค่ะว่ารับมือกับโจทย์ที่เกิดขึ้นนี้ยังไง นะคะคราวนี้จะได้รู้กันละว่าเอาล่ะนะเมื่อเธอรับมือกับปัญหาแบบนี้เสมอ เมื่อแม่บอกอะไรเธอเธอก็มาดุด่าว่ากล่าวฉันทุกครั้งจะได้รู้ว่าเธอฟังความ
เดียว คราวนี้ค่อยมาตัดสินใจอีกทีว่าจะเดินต่อหรือพอแค่นี้ หย่าไม่หย่าพูดตรงๆค่ะมันก็ไม่ได้ยากหรอก แต่การอยู่ให้ได้อย่างมีสติอยู่แบบที่คิดถึงหัวใจลูกและตอนนี้ไม่ใช่ลูกหนึ่งคนนะคะลูกสองคนแล้วนะเลยยิ่งต้องมีสติมากขึ้นเป็นสองสามเท่า
ถ้าวันหนึ่งบังเอิญครอบครัวเราเดินหน้าต่อไปไม่ได้จริงๆ อย่างที่บอกค่ะ ไม่ได้อยู่ที่แม่สามีค่ะ อยู่ที่สามีเรารับมือกับปัญหานี้ยังไง ปล่อยให้เราอยู่กับความขัดแย้งแต่เพียงผู้เดียวหรือเปล่า ตัวเองหนีเที่ยว หรือแม้แต่เราเป็นพ่อเป็นแม่ของลูก การจัดหาโรงเรียนนะคะ มันก็น่าจะเป็นหน้าที่ของพ่อแม่อย่างเราหรือเปล่า สามีได้แสดงออกซึ่งความคิดเห็นตรงนี้บ้างไหม ไม่ใช่ว่ายอมยอมยอมยอมก็แม่เขาเลือกให้อะ
มีปัญญาจ่ายค่าเทอมไหมล่ะ ถ้าไม่มีก็ต้องไปพยายามหาไปกู้หนี้ยืมสิน เรากำลังเพิ่มปัญหาในบ้านหรือเปล่า
ความเครียดจากการหาเงินในจุดนี้เนี่ยไม่ง่ายนะคะ แทนที่เราจะเดินหน้าใช้ชีวิตครอบครัวอย่างสมถะ อย่างพอมีพอไหว มีสติในการใช้เงิน หาเงินบ้าง คละคละกับการหาความสุขในครอบครัว หาเวลาไปเที่ยวด้วยกันบ้าง มัวแต่ตั้งหน้าตั้งตาหาเงิน จนไม่มีเวลาให้ลูก มันก็เป็นความทุกข์อีกแบบนะ ถ้าน้องบอกว่านี่คือปัญหาเบสิก น้องต้องรับมือกับปัญหานี้ อย่างที่มองข้ามความเบสิกของมันไม่ได้

ส่วนจะถอนแจ้งความไหมก็บอกสามีได้นะคะว่าเอาน่าฉันถอนฟ้องแน่นอนแต่ตอนนี้เนี่ยขอตั้งสติกับการเป็นคุณแม่ก่อนนะ ไม่ต้องห่วงฉันรักลูกมากแค่ไหนฉันก็เข้าใจว่าคุณแม่เธอรักเธอมากขนาดนั้นนั่นแหละ ทั้งหยอดทั้งปลอบทั้งขู่เสร็จสรรพค่ะ ลองดูสักตั้งนะว่าไหวหรือเปล่านะคะตอนที่น้องส่งมาคุยคงจะอยู่ในอารมณ์ที่กำลังกลุ่นๆอยู่นั่นแหละถ้ามีสติมากขึ้นเราอาจจะเข้าใจก็ได้นะคะว่า

กันแบบส่วนตัวแต่ก็ยังวิ่งและสามารถดูแลคุณแม่ได้

อย่างน้อยก็ลดแรงกระแทกระหว่างกัน
ยังสามารถมาดูแลคุณแม่ได้เสมออย่างที่สามีต้องการ
เราก็บอกบอกไปอะค่ะอย่างไม่ต้องคาดหวังผลอะไรมากมาย
แต่อย่างน้อยค่อยให้สามีได้ลองคิด
แม่ใครใครก็รักค่ะเราต้องทำความเข้าใจก่อน
แม้บางวันเราก็รู้สึกว่าคุณแม่ก็เกินไป
แต่ในที่สุดไม่มีใครเปลี่ยนคนที่ให้กำเนิดเราได้นะคะ นะคะ
คือเข้าใจน้องหมดเลยเข้าใจความเจ็บปวดของน้อง
แต่พี่ก็อยากให้น้องมองความเจ็บปวดของคนรอบตัว
เราจะได้มีความอดทนอย่างเข้าใจ
ไม่ใช่สักแต่อดทนและสักแต่จะไม่ยอมอดทนกับอะไรเลยนะคะ
เป็นกำลังใจให้น้องนะคะอย่างน้อยเจอโจทย์ยาก
จะได้รู้ว่าเรารักกันมากแค่ไหนกับสามี
หลายๆครั้งที่ปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น
บางคนใช้เวลาใช้เวลานานมากด้วยบางคน
แต่ในที่สุดแล้วการรอคอยก็คุ้มค่านะคะ
วันแรกคุณแม่สามีเป็นแบบหนึ่ง
นานเข้าคุณแม่สามีกลับปรับปรุงตัว
และดูแลเรารักเรามากขึ้นเรื่อยก็มี
หรือบางครอบครัวพังเพราะการทะเลาะกันทุกวัน
และทำให้เรารู้สึกว่าฉันไปดีกว่าฉันไม่ไหวแล้ว
เธอน่ะสามีฉันฉันก็รักแต่รับมือกับสามี
ยังไม่เท่ากับรับมือกับแม่สามีไม่ไหว
ก็มีค่ะที่ยุติไปความรักมันถึงไม่มีสูตรไงคะ
ไม่ได้บอกว่าทำหนึ่งสองสามสี่ข้อนี้แล้วชีวิตคู่จะสมบูรณ์
แต่แค่จะบอกว่าเมื่อมันไม่มีสูตร
ก็รับมือตามอาการภายใต้สติและความรักตัวเองก็แล้วกันนะคะ
ดูแลกายและหัวใจให้แข็งแรงแข็งแรง แล้วเจอกันรอบหน้า สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ